ถ้าเผื่อท่านพอจะมีกำลังและช่วยเหลือนะครับ
เดี๋ยวเราจะบอกหมายเลขบัญชีให้ท่านเตรียมโทรศัพท์มือถือไว้ถ่ายภาพหน้าจออะไรก็ได้นะ
ถ้าจะช่วยเหลือเพราะว่าครอบครัวนี้มันมีความสูญเสียเกิดขึ้น
แล้วก็ลูกสาวที่เหลืออยู่บอกว่ายังไม่มีเงินทำศพ
พ่อกับแม่เลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ครับ
อาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนนะครับ ช่วง หลังจากตำรวจสภ.สวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองส่งน้ำสายยมน่าน
ระหว่างมิตรภาพซอยสามไปยังมิตรภาพซอยสี่ในพื้นที่หมู่สิบสามตำบลในเมืองนะครับแล้วก็มีผู้ติดอยู่ในรถสองคน
ก็ประสานงานนักประดาน้ำมาค้นหานะครับพบว่าในรถมีผู้เสียชีวิตอยู่สองศพ คือนางเลียงโมหจิตอายุห้าสิบปีนายเลียงโมหจิตนะครับอายุห้าสิบปีกับนางบอนโมหจิตอายุสี่สิบแปดปี
เป็นสามีภรรยากันแล้วสภาพศพเนี่ยโอ้โหใครเห็นก็แบบเศร้า
ค่ะเพราะว่ากอดกันนะฮะกอดกันแน่นเลย
แล้วก็ รถจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่ ญาติบอกว่าเมื่อช่วงเย็นนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่ก็ขับรถ จะไปส่งไม้ที่โรงไม้
ใช้เส้นทางถนนลูกรังคันคลองก็เป็นประจำฮะเส้นทางนี้
ช่วงก่อนเกิดเหตุหลังจากที่ส่งไม้เสร็จแล้วก็ใช้เส้นทางเดิม
จะกลับบ้าน มาถึงจุดเกิดเหตุห่างจากบ้านสักประมาณสามร้อยเมตร
รถเกิดเสียครับเสียหลักฮะรถเสียหลัก
พุ่งตกลงไปในคลองส่งน้ำแล้วก็คงจะออกมากันไม่ได้
ค่ะก็เสียชีวิตทั้งคู่นะครับ กว่าจะช่วยกันขึ้นมาได้นะฮะ
อ่า ก็จากกลางดึกจนเช้าอะฮะ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่วัดแม่น้ำเก่า
หมู่เก้าตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกนะครับที่สุโขทัย
ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองนะครับ
ลูกสาวอายุสิบแปดปีชื่อนางสาวสิริวัลโมหจิต
บอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัวไม่มีพ่อกับแม่แล้วก็
ต้องดูแลน้องต่อแล้วล่ะสำหรับลูกสาววัยสิบแปด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้น ลูกสาวนั่งอยู่ที่หน้าบ้าน
ได้ยินเสียงดังโครมนะจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่ไกลบ้าน
น้องบอกนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นรถพ่อกับแม่นะ
ได้ยินเสียงดังโครมจนมีคนวิ่งมาบอกว่า
รถของพ่อกับแม่พุ่งตกลงน้ำห่างจากบ้านแค่สองร้อยเมตร
ถึงบ้านอยู่แล้วปกติพ่อจะใช้เส้นทางนี้กลับบ้านเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุพ่อกับแม่ขับรถไปส่งไม้ที่โรงไม้นะครับ
แล้วก็ขับรถกระบะกลับบ้านแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุ
ทุกข์ใจมากก็คือขณะนี้ไม่รู้จะหาเงินที่ไหน
มาจัดงานศพให้พ่อกับแม่ค่ะนะฮะ
เพราะว่าพ่อกับแม่ไปส่งไม้ไม่รู้ว่าเงินทองเป็นยังไง
อยู่ในรถอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะฮะเลขบัญชีอยู่หน้าจอนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วทะเบียนพรบรถยนต์ที่พ่อขับเนี่ย
ขาดหมดเลย ขาดได้วันเดียวก่อนประสบอุบัติเหตุ ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เงินจากพรบยังไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมาจัดงานศพให้พ่อกับแม่
เนื่องจากครอบครัวหาเช้ากินค่ำ ขาดเสาหลักไปตอนนี้ก็มืดแปดด้าน
ก็ใช้ประจำจ้ะ กลับบ้านได้อย่างนี้ประจำ แล้วคาดว่าทำไมเขาบอกไหมว่าทำไมถึงตกไป ไม่อะจ้ะ รถมันเสียหลักยังไง แบบมีรอยเบรกลงไปเลยอะยาวเลยอะแล้วแบบเรื่องพัง ไม่ใช่แค่ศพ ไม่พอ เพราะ เพราะอะไรคะ มี

พ่อแม่ไม่อยู่แล้วแล้วใครจะดูแลน้อง หนูก็ต้องดูแลน้อง พ่อกับแม่ ก็
เลขบัญชีอยู่ที่หน้าจอนะครับท่านผู้ชมครับถ้าต้องการช่วยเหลือนะฮะ
เลขบัญชีแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของน้องสิริวัลลูกสาวของผู้เสียชีวิตทั้งคู่นะครับ